สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์เข้าสู่ช่วงของเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ก็วันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยววันนี้วันจับจ่ายฮะ
หลายคนไปซื้อของไหว้ไปซื้อของที่เป็นมงคลของประดับตกแต่งบ้านเรือน
อาหารเสื้อผ้าแล้วก็วันที่ต้องทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาด
ปัดกวาดโชคร้ายให้ออกจากบ้านไปซะประดับประดาป้ายอวยพรป้ายมงคลต่างๆใช่
ตามหน้าต่างตามประตูบ้านนะครับเราพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดกันหน่อยนะฮะ
สำหรับวันจ่ายวันนี้นะครับโดยที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสตูลนะฮะ
ก็มีคนไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายซื้อของกันจำนวนมากนะครับ
ตั้งแต่เช้าเลยโดยแม้ว่าบรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ
แต่ปีนี้เขาบอกว่าก็ยังมีคนที่มาซื้อของกันจำนวนมากพอสมควร
แม่ค้าขายขนมบอกว่าแม้แป้งทำขนมจะปรับขึ้นราคาบ้างเล็กน้อย
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าฉวยโอกาสในการปรับราคานะครับยังคงขายอยู่ในราคาที่เรียกว่าไม่แพงจนเกินไป
แล้วก็เหมาะสมกับต้นทุนนะครับอย่างขนมเข่งเนี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
ขนมไหว้ต่างก็พยายามที่จะแบ่งขายเพื่อให้คนซื้อได้มีกำลังซื้อมากขึ้น
โดยขายอยู่ที่ สาม ถุง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนอาหารคาวนะฮะบริเวณเขียงหมูนะครับ
ราคาหมูสามชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะเขาบอกว่าทำไมต้องเป็นหมูสามชั้นรู้ไหมคุณ
เงินทองอะไรเขาบอกว่าโอ้โหนี่แหละเป็นชั้นของเพชรเงินทองอะไรเป็นชั้นมงคลทั้งสิ้น
เขาก็เลยนิยมในการที่จะบริโภคหมูสามชั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ หมูอื่นๆนะฮะ
หมูเนื้อแดงหมูอันอื่นก็จะอยู่กิโลกรัมละ๑๖๐บาท
ซึ่งในส่วนของแผงหมูนั้นนะครับทางพาณิชย์จังหวัดสตูน
ได้เปิดขายหมูทงฟ้าในราคาประหยัดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทด้วยนะฮะ
ก็ลดจากที่เขาขายกันกิโลกรัมละ๑หกสิบบาทไปได้๑๓๐บาทนะคุณนะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็เป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ผลไม้มงคลขนมเข่งขนมเทียนขนมไหว้
เพื่อใช้เป็นเครื่องเส้นไหว้บรรพบุตร
แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะไหว้เทพเจ้านะฮะ
รวมทั้งกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษกงเต็ก
ในรูปแบบต่างนะครับเพื่อนำไปเผาอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับนะครับ
ซึ่งราคาสินค้าทั้งเนื้อหมูไก่และผลไม้ปีนี้
พบว่าไม่มีการปรับราคาขึ้นจากราคาขายปกติ

ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมส้มสาลีแอปเปิ้ลชมพู่องุ่น

ส่วนราคาเนื้อหมูขายตามราคาปกติกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ขณะที่ ลูกค้าบางรายก็ซื้อของเส้นไหว้เท่าที่จำเป็น
เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย
เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะ
นี่พาไปดูกันต่ออีกที่หนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชม

นครสวรรค์ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในวันจับจ่ายก็เริ่มคึกคักนะคะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยคุณเขาปรับตัวนะให้เข้ากับยุคโควิด
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่ามันคึกคักเพราะอะไรรู้ไหม
บางทีลูกค้าไม่ได้มาซื้อเองที่หน้าร้าน
แต่ว่าโทรมาสั่งไลน์มาสั่งค่ะ
แล้วก็ให้ทางร้านเนี่ยนำของไปส่งให้ถึงบ้าน
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกัน
จะได้ลดความเสี่ยงบางทีมาในพื้นที่ตลาด

รวมถึงก็เริ่มมีคนทยอยออกมาเลือกซื้อจับจ่าย
ในตลาดสดในห้างสรรพสินค้า
เพราะว่าตามห้างตามตลาดต่างเขาก็จะมีโปรโมชั่นมา
เป็นการลดราคาเรียกลูกค้า
ทำให้ประชาชนเองก็มีทางเลือกที่หลากหลายด้วย
แล้วสินค้าส่วนใหญ่ราคามันก็ไม่สูงมาก
ถ้าเกิดว่าเทียบกับช่วงปกติที่ผ่านมา
นะคะนี่เป็นบรรยากาศที่นครสวรรค์ค่ะ

บรรยากาศการจับจ่ายในตลาดภาษีซุงอำเภอเมืองชัยนาธนะฮะ
ก็มีประชาชนออกมาซื้อของกันอย่างคึกคักเหมือนกันนะครับ
ร้านขายเนื้อขายไก่ขายหมูขายผลไม้นะฮะ
ก็มีลูกค้ามาต่อคิวเข้าคิวในการไปซื้อผักผลไม้
เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่แบบนี้นะครับ
แม่ค้าหลายร้านบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าบรรยากาศตรุษจีนปีนี้คือขายของได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนนะครับ
แม้ว่าจะไม่ดีเท่ากับช่วงที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แน่นอนนะฮะแม่ค้าพ่อค้าก็เข้าใจว่าทุกคนต้องปรับตัว
ไปตามสถานการณ์แล้วก็ไปตามเศรษฐกิจด้วยนะครับ
โดยเจ้าของร้านขายไก่ในตลาดก็คือคุณพัทรพลพงรัฐบอกว่า
ตอนนี้จังหวัดชายนาฏก็คุมสถานการณ์โควิดได้แล้ว
ทำให้ประชาชนมั่นใจในการออกมาใช้ชีวิตออกมาจับจ่ายใช้เงินกันมากขึ้น
ทางร้านก็ขายดีขึ้นตลาดก็คึกคักนะครับ
ยิ่งมีโครงการคนละครึ่งทำให้หลายครอบครัวก็มาใช้สิทธิ์ในโครงการ
มาซื้อของไปไหว้บรรพบรุษกันจำนวนมากนะครับ
ใช่ค่ะโอ้นี่เราได้เห็นของคาวได้เห็นผักผลไม้ที่คนไปจับจ่ายแล้วนะ
นึกถึงขนมค่ะขนมในช่วงตรุษจีนเนี่ยโอ้โหคุณ
คือมันจะต้องมีพวกขนมเปี๊ยะขนมเทียนขนมเข่งแล้วเนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นมันทองอารามเหลืองอร่ามแบบนี้
นี่ไม่ใช่ทองแท่งเหรอฮะ ไม่ใช่ทองจริงนะคะคุณผู้ชม
เป็นขนมใช่ไหมฮะ เออมันไม่ใช่ทองก้อนของจริง
เป็นเปี๊ยะมงคลนะคะร้านนี้เขาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
เขาก็ตั้งใจจะทำขายเป็นของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่แหละ

เดี๋ยวมีมีถุงเงินถุงทองสวยเสมือนจริงเลยคุณผู้ชม
นี่แบบนี้เห็นไหมมันมีทั้งถุงเงินที่เป็นถุงสีแดง
นั่นฮะถุงสีแดงกับถุงสีทอง ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เรียกว่าขนมเปี๊ยะกิมตุงนะคะมีสองแบบ
คือแบบสีทองทั้งอันเลยกับตัวถุงเป็นสีแดงแบบนี้
และนี่นี่ตัวหนังสือภาษาจีนนี้คือแปลว่าโชคดีนั่นเองนะคะ

แล้วก็ขั้นตอนการทำเปี๊ยะมงคลของที่ร้าน

นี่ที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นช่วงของการลงสี
เขาใช้ผู้กันเห็นไหมคะแต้มระบาย
แล้วบางคนถามว่าโอ้โหสีที่มันทองอร่าม

ซึ่งสีนี้ เป็นสีผสมอาหาร
ไร้สารเคมีนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ปลอดภัยแล้วก็ได้สีสันที่เสมือนทองจริงนะคะ
ช่วงนี้ยอดสั่งจองเข้ามาเพียบเลยค่ะ
ทางร้านบอกว่าโอ้โหออเดอร์ล้นทำแทบจะไม่ทัน
ตอนนี้เนี่ยมือเป็นระวิงกันหมดเลยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ยังพอสั่งได้อีกค่ะ
พิมพ์ภาษาไทยนะคำว่า
ไส้อั่ววีรวรรณเอ่อแล้วก็สั่งได้นะคะ

ใครสนใจสั่งได้เลยที่ร้านนี้นะคะ
ดูอีกหนึ่งขนมไหว้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งขนมไหว้สำคัญในช่วงตรุษจีน ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมขนมเข่งแต่ว่าเอ๊ะมันก็ดูเป็นขนมเข่งที่มันแปลกตาไปเพราะอะไรรู้ไหม
คุณผู้ชมเขามาแบบเป็นรูปทั้งรูปดอกบัวก็มีนี่นี่เป็นรูปหมูเห็นไหม
ซึ่งไอเดียเก๋ๆแบบนี้ค่ะร้านชัยรุ่งเรืองพาณิชย์ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังเนี่ย
เขาเป็นคน create ไอเดียนี้ปกตินะที่ร้านเขาจะขายพวกเครื่องสังขพันธ์
แต่พอเกิดโควิดเนี่ยแหมมันก็ทำให้มันเงียบเหงานะ
เจ้าของร้านเขาก็พยายามพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหารายได้ให้กับตัวเองด้วย
หารายได้ให้กับลูกน้องที่ร้านด้วยก็เลยเน้นขนมที่รูปร่างแปลก
ก็คือขนมเข่งรูปหมูเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาขายเนี่ยกล่องละหนึ่งร้อยบาท ครับ
ก็จะมีหมูห้าตัวนะเป็นหมูพ่อแม่ลูกแล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นขนมเข่งลายดอกบัวก็ใช้ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
นอกจากนี้นี่ก็จะมีขนมเข่งใบเตยค่ะรสชาติเนี่ยมันจะหอมใบเตย
แล้วแตกต่างจากขนมเข่งทั่วไป ซึ่งตรุษจีนปีนี้ ครับ
ขนมเข่งที่ร้านขายดีมากจริงคุณคิดดูสิ
เดือนนึงมีรายรับนะครึ่งแสนเลยนะคะ
ดังนั้นใครสนใจอยากไปสั่งซื้อไปได้เลยค่ะ
ที่เพจนะคะชัยรุ่งเรืองพาณิชย์นั่นเองอ่านี่เอาขนมแปลกๆให้ดู
ถามว่าหมดหรือยังยังค่ะยังมีอีกเป็นขนมเข่งสูตรโบราณ
นี่ชาวบ้านที่พื้นที่อำเภอตะกัวป่าที่พังงาเนี่ยนะ
เขารวมกลุ่มกันกับเพื่อนช่วยกันทำขนมเข่งส่งขายในพื้นที่
แล้วก็ต่างจังหวัดช่วงก่อนตุดจีนเนี่ยแหละค่ะแล้วการทำขนมที่เนี่ย
เขาบอกเป็นสูตรโบราณไงรสชาติจะหอมแล้วก็ไม่หวานมาก
ได้รับการถ่ายทอดสูตรมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ส่วนผสมก็คือจะมีแป้งข้าวเหนียวมีน้ำตาลทรายแดงค่ะ
พอผสมได้ที่แล้วเห็นไหมเขาจะไปหยอดในกระป๋องนม
แล้วก็ใช้ใบตองเนี่ยรองเอาไว้หลังจากนั้นก็ไปนึ่งที่เตาไฟให้สุก
เอามาวางผึ่งแดดวันหนึ่งเนี่ยเขาทำได้วันละเป็นพันลูกนะ
ขายก็คิดเป็นกิโลค่ะโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
รสชาติแบบโบราณขนาดแท้ดั้งเดิมเนี่ยก็เลยทำให้ออเดอร์ช่วงตรุษจีนเนี่ย
ล้นแบบเพียบก็ถือว่าสร้างรายได้ให้แบบงามเลยนะคะ
นะครับก็ความหมายสักนิดหนึ่งขนมเข่งเนี่ยก็จะหมายถึง
มั่งมีร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ขนมเทียนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
ขนมถ้วยฟูหรือว่าปุ๋ยไฟล์คือชื่อเสียงด่งดัง
แล้วก็ซิลท้อหรือว่าสาระเป๋าลูกท้อหมายถึงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความหมายดีทั้งนั้นเลยนะคะ
รวมถึงผลไม้มงคลอะไรต่างด้วยนะครับ